สวัสดีค่ะ เดือนส่งท้ายปลายปีกันแล้วนะคะ
น่าจะเป็นเดือนแห่งการทบทวนว่าเป็นยังไงบ้าง
อีกหนึ่งปีที่กำลังจะผ่านไป ปีนี้เรารู้สึกดีกับตัวเองแค่ไหน
ให้คะแนนตัวเองขนาดไหนดีนะคะ
บางคนบอกว่าโอ้โหปีนี้คะแนนความอดทนสุดยอดเลยค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยชื่นชมตัวเองบ้างก็ได้นะคะ
คือแต่ก่อนเรามักจะได้ยินคำว่าเฮ้ยอย่าไปชมตัวเองมากเดี๋ยวเหลิง
วันนี้ไม่ต้องรอเหลิงค่ะบางทีเราก็อยากได้น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ
ให้รู้สึกว่าการจะผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีมันไม่ง่าย
แล้วเราก็ทำได้แล้วด้วยนะคะ
เราเจอกันแบบนี้แล้วก็อยากจะแชร์กันในเรื่องของวิธีคิดจากความรักของหลายคน
ต้องบอกว่าขอบคุณที่สุดเลยความไว้วางใจที่อยากจะส่งเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้พี่อ้อยฟังจังเลย
อยากฟังจังเลยว่าคนอื่นจะมองเรื่องเหล่านี้ยังไง
หรือแม้แต่มีเยอะมากเลยนะคะ
ในตอนที่มีปัญหาเราเล่าสู่กันฟังพอคุยกันไปเสร็จปั๊บ
ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นก็ยังมีการส่งมาขอบคุณด้วย
ที่เราสามารถติดตามฟังกันได้ในทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
วันนี้มีคำถามของน้องคนหนึ่ง อยากให้มาลองฟัง
เข้าใจค่ะว่าความรักมันไม่ได้ใช้เหตุผล
เราเลยไปรักคนที่ไม่ควรรักแต่ในบางสถานภาพ
ความเหมาะไม่เหมาะความควรไม่ควร
ต้องคิดแล้วคิดอีกจริงนะคะลองฟังคำถามดูนะ
แม้ตอนมัธยมจะมีคนแวะเวียนมาพูดคุยมาจีบหนูบ้าง
แต่คุยได้นานสุดไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ
ตัวหนูเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่คลิกกับคนที่เข้ามาคุยด้วยเลย
ลองมานั่งคิดคิดดูอาจจะเป็นเพราะว่า
คนคุยของหนูอายุไม่ต่างจากหนูมาก
หลายครั้งเวลาคุยกันก็เลยรู้สึกว่าความคิดของเขาดูไม่เป็นผู้ใหญ่

จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ หนูก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกพิเศษกับคนคนหนึ่ง อ่า
คนนั้นเนี่ยอายุมากกว่าหนูสิบห้าปีและเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูด้วย
ตั้งแต่ที่รู้ว่าอาจารย์ที่ปรึกษา คนนี้เป็นอาจารย์ของหนูเห็นแวบแรก
โอ๊ยทำไมน่ารักขนาดเนี้ยเป็นผู้ชายที่น่ารักทั้งบุคลิกท่าทางหน้าตา
องค์ประกอบโดยรวมดูดีหมดเลย ยิ่งได้พูดคุย หนูรับรู้ได้ถึงความเป็นกันเองของอาจารย์
ช่วงแรกที่รู้จักอาจารย์เขาเข้ามาคุยกับพวกหนูแบบไม่ถือตัวเลย
คุยสนุกเล่นมุกเก่งและเข้าอกเข้าใจนักศึกษามากค่ะ
มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนเฟรลี่มาก
ที่สำคัญใส่ใจนักศึกษามากจนทำให้หนูรู้สึกประทับใจ
ยกตัวอย่างนะคะ มีครั้งหนึ่งตอนปีหนึ่ง อาจารย์นัดกินข้าวกับพวกหนูรวมห้าคน
ตอนนั่งกินข้าวหนูพูดคุยกับอาจารย์เรื่องความชอบของหนู
หนูชอบดูงานศิลปะมากค่ะซึ่งพออาจารย์รู้หลังจากวันนั้นเนี่ย
เขาก็ส่งลิงก์งานศิลปะมาให้หนูในไลน์
หนูยังรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมใส่ใจและจดจำรายละเอียดคนรอบตัวได้ดีจัง
อันนี้แอบแอบแนวคลั่งรักนะคะน้องคะ จากนั้นก็ได้คุยไลน์กับอาจารย์บ่อยขึ้น
แต่ไม่ได้บ่อยมากนะคะในการพูดคุยกันช่วงปีสองปี
ก็คือตอนหนูปีหนึ่งและปีสองเนี่ยหนูแค่รู้สึกว่าความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่
และมีความเข้าใจวัยรุ่นอยู่ในนั้นก็เลยทำให้หนูสบายใจที่จะพูดคุยกับอาจารย์
จนมาช่วงปีสามตอนนั้นโควิดกำลังระบาด เรามีโอกาสคุยกันมากขึ้น
หนูคุยกับเขาปรึกษาทั้งเรื่องเรียนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิด
รามไปถึงเรื่องสัพเพเหระอื่นๆ รวมทั้งเรื่องครอบครัวและชีวิตส่วนตัว
เช่นคุณพ่อคุณแม่ป่วยหรืออาจารย์ไม่สบายเราก็คุยกันฝากความห่วงใยถึงกันและกัน
แม้จะไม่ได้มาในแนวจีบแต่การคุยกันทุกวันสำหรับหนูมันมีความรู้สึกพิเศษก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ
เคยถามอาจารย์นะคะว่าอายุขนาดนี้อาจารย์ไม่มีแฟนเหรอ
อาจารย์ก็จะบอกว่าเขายังไม่มีแฟนแต่เขาอยากมีครอบครัวนะติดอยู่ที่ยังไม่เจอคนที่ใช่
ในวินาทีนั้นแวบหนึ่งในหัวคิดเลยว่าเฮ้ยเรามีหวังฮานะ
แต่หนูก็ไม่กล้าบอกอะไรเขาไปนะคะ เราก็ยังคุยกันทุกวัน จนตอนนี้หนูอยู่ปีสี่แล้ว
ก็ยังคุยกันอยู่ ตอนนี้ต้องทำทีซิส อาจารย์เป็นที่ปรึกษาทีซิสของหนูด้วย
จับคู่กันคือเขาไม่ได้เลือกหนูนะหนูไม่ได้เลือกเขา
แต่งานทีสิทธิ์ที่หนูทำเป็นประเด็นที่อาจารย์คนนี้เหมาะค่ะ
มันก็เลยยิ่งทำให้เราสนิทกันมากขึ้นพอได้ทำงานร่วมกันบ่อย
เห็นทั้งมุมที่น่าประทับใจและมุมที่อาจจะขัดแย้งกัน
ทำให้หนูหงุดหงิดบ้างแต่อาจารย์ก็จะใจเย็น
ตั้งใจฟังในมุมที่หนูคิดต่างและพยายามอธิบายจุดต่างด้วยเหตุและผล
ยิ่งทำให้หนูชื่นชมในความเป็นผู้ใหญ่ของเขา
หลายสิ่งที่เขาเป็นทำให้หนูชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่อ้อย
อาจจะกลายเป็นความรักไปแล้วด้วยซ้ำไป
หนูไม่รู้ว่าการรักอาจารย์สำหรับคนอื่นเป็นเรื่องผิดไหม
แต่หนูมองว่าความรักมันไม่ควรมีกฎเกณฑ์ใช่ไหมคะพี่อ้อย

หนูจึงอยากปรึกษาว่าหนูควรจะบอกความรู้สึกของเรากับอาจารย์ดีไหมคะ
ใกล้จะเรียนจบแล้วแค่อยากให้เขารับรู้ในความรู้สึกหนู
เผื่อว่าใจจะตรงกันและหนูก็หวังว่า
อาจจะได้เป็นคนที่ใช่สำหรับอาจารย์สักที

เอาจริงนะด้วยสารภาพการเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์

น้องบอกว่าความรักมันไม่ควรมีกฎเกณฑ์จริงพี่อ้อยว่ามันต้องมีบ้าง
เช่นเป็นของคนอื่นเราไม่ยุ่งถ้าน้องไม่มีกฎเกณฑ์ซะเลยเนี่ย
พี่ว่าต่อมศิลธรรมมันจะไม่มีอะไรมาขีดขั้นความถูกความผิดอะค่ะ
หรือแม้แต่บางสารภาพอย่างเช่นอันนี้อาจารย์กับลูกศิษย์
น้องก็ต้องตั้งกฎเกณฑ์ไว้บ้างเหมือนกัน ยิ่งรักอาจารย์ยิ่งต้องให้เกียรติค่ะ
เขาเป็นครูบาอาจารย์นะน้องนะถ้ารู้ว่ามารักกับลูกศิษย์
คนอื่นจะคิดยังไงไหนจะพ่อแม่ผู้ปกครอง
หรือแม้แต่เขาจะเสียการปกครองไหมกับนักศึกษาคนอื่น
อาจารย์ด้วยกันจะมองเขายังไง ถ้าเกิดว่าพี่จะลองพยายามอยู่ข้าง
แบบไม่ได้เข้าข้างนะ ก็ไหนๆจะจบแล้วไง
รอให้จบไปเลยดีไหมคะค่อยดำเนินการใด
ที่อาจจะสร้างความอึดอัดใจหลังจากการบอกรักไปแล้ว
คือไม่ว่าจะชอบใครก็ตามนะก่อนบอกรักว่ายากแล้ว
บอกไปแล้วยากกว่าเยอะเลย ถ้าสมมุติว่าน้องบอกไป
แล้วอาจารย์ชอบหนูเหมือนกันก็ยากอีกแบบ
จะคบหากันยังไงอะคะ ให้ไม่เป็นที่คอรหาของผู้คนว่าอาจารย์กินเด็ก
คะแนนที่น้องได้มาเอ๊ะตกลงได้เพราะความเสน่หาหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะความสามารถจริงหรือเปล่า
ใครมองเข้ามาก็ยากที่จะเป็นการมองในแง่ดีนะ
หรือถ้าหากว่าบังเอิญบอกไปอาจารย์ไม่ได้รู้สึกอย่างเดียวกัน
น้องจะเข้าหน้าอาจารย์ติดได้ยังไงอะ ทำยังไงไม่ให้เสียหน้า
หรือแม้แต่ว่าเกิดอาจารย์รู้สึกว่าตายล่ะยิ่งใกล้ยิ่งให้ความหวัง
ก็เลยใช้วิธีการหนีห่างออกไปเลย น้องรับมือไหวไหมคะ
ถ้าการวางตัวของอาจารย์ดูห่างเหินจนความรู้สึกที่เคยสนิทชิดเชื้อ
มีระยะห่างมากจนเราเคว้ง และอย่าลืมรับรู้ไม่ได้แปลว่ารับรักเสมอไปนะ
ถ้าเป็นอาจารย์เขาเองต้องมีความคิดในความผิดชอบชั่วดี
การวางตัวการให้เกียรติอาชีพของความเป็นอาจารย์ และทั้งหมดค่ะ
ถ้าบังเอิญอาจารย์รู้สึกพิเศษกับน้องจริง คงไม่ต้องให้น้องจีบก่อนด้วยซ้ำ
จะเดินหน้าไปสู่ยุคไหนๆยังไงก็ตามผู้ชายจะเคลื่อนตัวในเรื่องนี้ได้คล่องกว่าผู้หญิง
ยิ่งเป็นอาจารย์ด้วยแล้วท่านคงต้องคิดให้ดีมีสติและวางตัว
เราปีสี่แล้วนะจ๊ะ อย่าอยากได้อะไรเหมือนเด็กๆ และทำอะไรแบบจะเอาแต่ใจอย่างเดียวไม่ได้
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน เรียนให้จบไปเลยค่ะ
ถ้าทุกความรู้สึกยังเหมือนเดิมอยากจะแสดงออกอยากจะบอกก็แล้วแต่น้อง
พอเรียนจบแยกย้ายไปสถานภาพอาจารย์กับลูกศิษย์ก็จะไม่น่ากระอักกระอ่วนใจเท่าตอนนี้ค่ะ
และคิดอีกทีนะ ถ้าน้องยิ่งรักอาจารย์ ยิ่งต้องให้เกียรติ พี่ย้ำคำนี้มาก
และไม่ใช่ให้เกียรติแค่อาจารย์ค่ะน้องต้องให้เกียรติตัวเองด้วย
ตอนนี้พี่อ้อยขอย้ำอีกครั้งน้องกำลังคลั่งรักมาก
ต้องใช้สติตามมากำกับหัวใจให้ทัน
โลกวันนี้มันไม่ใช่แค่ต้องเจอกันทุกวันถึงจะรักกันได้
น้องคะเรียนจบให้เรียบร้อยอย่างน้อยสถานการณ์ความกระอักกระอ่วนและความอึดอัดทั้งหลาย
ความเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ค่อยจางไปเป็นแค่ผู้ชายกับผู้หญิงหนึ่งคู่
ที่ดูกันต่อไปว่า รักกันไหมอะตกลงรักกันหรือแค่คนหนึ่งรู้สึกดีในขณะที่อีกฝ่ายเฉยๆหรือเปล่า
กับความโสดให้เต็มที่ค่ะไม่ต้องรีบโดดจากคาน
รอเจอคนดีๆที่รักกันตอนนี้นะถ้าน้องผลีผลามทำอะไรเร็วไป
เดี๋ยวจะกลายเป็นการเพิ่มสถิติอกหักให้ตัวเองยิ่งเป็นคนที่ไม่เคยมีแฟน
แล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกพิเศษมากๆและถ้าเกิดวันหนึ่งคิดมองโลกแง่ร้ายก่อน
หนูดันอกหัก น้องรับมือไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรียนจะจบกลับไม่จบเพราะน้องรับมือความอ่อนแอจากการอกหักไม่ไหว
ห่วงตรงนั้นมากจริงๆนะคะด้วยสารภาพก็ล่อแหลมอยู่แล้ว
การรับมือกับเรื่องของความรักน้องไหวจริงหรือเปล่า
ต่อให้จะจบปีสี่แต่ความรักยังไม่เคยเริ่มเลยยังไม่ประสีประสาเรื่องการมีแฟนเลยด้วยซ้ำ
น้องรับมือไหวไหมถ้าทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ
เรียนให้จบก่อนไม่รู้สิพี่เชียร์แบบนั้นนะทำทีสีอย่างมีสติทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด
พอเรียนจบปั๊บหลังจากนั้นสารภาพนี้ค่อยจางไป
น้องจะค่อยคิดค่อยมีสติในเรื่องความรักจะทำอะไรต่อมีอะไร
โดยการมีสติมากขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าน้องมีเวลาในการไตร่ตรองแล้ว
พี่ไม่ได้บอกนะคะว่าเฮ้ยอาจารย์กับลูกศิษย์รักกันไม่ได้
แต่ตอนที่เขารักกันไม่ควรรักกันในสารภาพอาจารย์กับลูกศิษย์
มีคนเยอะค่ะพี่อ้อยก็เคยเห็นในข่าวหรือแม้แต่บางคนก็เคยมาปรึกษานะ
เคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาก่อน รู้สึกชอบตั้งแต่กันตอนตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
แต่วันเวลามันผ่านไปเรื่อยเรียนจบแยกย้าย
แล้วก็กลายมาเป็นคนคู่หนึ่งที่เรียนรู้ใจ ดูใจ มีใจ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
แต่ในตอนที่เขาไม่ได้มีสถานภาพของการเป็นครูกับลูกศิษย์ค้ำคออีกต่อไป
ย้ำคำนี้อีกล้านรอบ รักครูรักอาจารย์ ยิ่งต้องให้เกียรติ
และอย่าให้เกียรติแต่เขาให้เกียรติความเป็นตัวเราด้วย
ไหนจะคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงที่ตอนนี้หนูเอาเรื่องความรักมาปนเปกับเรื่องของการเรียน
ไม่ได้แปลว่าเรียนไปรักไปไม่ได้เพียงแต่ตอนนี้สถานภาพของคนรักที่หนูรักเขาเหลือเกินดันเป็นอาจารย์
พี่มองว่าร้อยทั้งร้อย อะเก้าสิบกว่าก็ได้ พ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรอก
รอให้เรียนจบก่อนน้องคะใจเย็นรอให้เป็นเย็นให้ไหว
วันหนึ่งน้องจะเห็นว่าดีจังเลยที่เรารอเป็น ดีจังเลยที่ได้ใช้เวลา
ไม่ได้ใช้เวลาให้สารภาพเปลี่ยนอย่างเดียวนะคะใช้เวลาถามตัวเองว่า
เออเราชอบเขาจริงๆหรือแค่ปลาบปลื้มผู้ชายคนหนึ่งที่เราศรัทธาเขาจังเลย
วันที่เรียนจบออกไปโลกของน้องยังกว้างใหญ่กว่านี้มากสู่โลกของการทำงาน
วันนั้นน้องอาจจะรู้ก็ได้ว่า ความรู้สึกชอบอาจารย์ในตอนที่เรียนอยู่
มันเป็นแค่ความรู้สึกปลาบปลื้มเล็กๆในหัวใจ มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง
เดี๋ยวเวลาจะบอกน้องทุกสิ่ง และน้องต้องยอมรับความจริงให้ได้ในวันนั้นก็แล้วกันว่า
เวลาที่คนเรารักกันเรารักเขาเขาก็ต้องรักเรา
ไม่ใช่แค่พยายามอยู่เพียงผู้เดียวแล้วจะสำเร็จ
เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนรักที่อยากได้อาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่นเสมอไป
ปีหน้าก็ยังเจอกันตรงนี้มีอะไรเล่าสู่กันฟังได้
เรื่องของความรักเรียนรู้กันไม่รู้จบและความรักและผู้คนคือตำราเล่มใหญ่
สอนเรื่องใจและสติได้ดีที่สุดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอให้ปีต่อไปเจอสิ่งดีมากกว่าปีนี้
และรับมือทุกเรื่องด้วยสติที่แข็งแกร่งกว่าปีนี้ด้วย
มีความสุขมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร